คุณผู้ชมเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะ
มามีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็มาช่วยภรรยาปิ้งไก่ขาย

แล้วคนก็ไปเป็นลูกค้าไปอุดหนุนแล้วก็ถ่ายคลิป

ขยันด้วยช่วยเมียปิ้งไก่อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยดังในโลกออนไลน์
แชร์กันเยอะอืมเนี่ยค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะด้วยความดังในโลกออนไลน์
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการตรวจสอบประวัติ
ว่าเอ๊ะเข้าเมืองไทยมาถูกต้องหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหมีหมายจับของตำรวจสากล
หลายข้อหาเลยค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านาย
เฟรนเซฟเนอร์แม็กซิมิเลียนอายุสามสิบสี่ปี
สัญชาติเยอรมันนะคะเป็นบุคคลตามหมายจับของตำรวจสากล
อย่างที่เห็นหน้าจอว่าปล้นทรัพย์ด้วยลักทรัพย์
ค้ายาเสพติดทางอินเทอร์เน็ตมีสื่อลามกอนาจารย์เด็กไว้ในครอบครองและเผยแพร่
เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะวิธีการในการควบคุมตัวมันไม่ง่ายนะ
เพราะว่านายเฟรนเซฟเนอร์คนนี้เขาหนีไปแล้วเขาไปซ่อนตัวเหมือนในหนังเรื่องตีใหญ่อย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาซ่อนตัวยังไงนะคะ
คือตำรวจเนี่ยก็เอาหมายค้นไปที่บ้านของแฟนสาว
แต่ว่านายเฟรนเซฟเนอร์ไหวตัวทันหนีไปที่คลองข้างบ้าน
เป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำลำตะคองค่ะมีต้นไม้มีป่ากกขึ้นอยู่
คือต้นไม้แบบเยอะเลยอะนะคะตำรวจก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้หายไปไหน
ก็แกะรอยไปตามสถานที่ต่าง
แต่นายเฟรนเซฟเนอร์กบดานอยู่ในลำน้ำโดยใช้วิธีนี้ค่ะ
ใช้ท่อสายยางเป็นที่หายใจ
พอดึกปุ๊บเห็นว่าตำรวจถอนกำลังไปแล้ว
นายเฟรนเซตเนอร์ก็ขึ้นมาจากคลอง

ทำแบบนี้ค่ะอยู่ในน้ำตอนกลางวัน
อยู่ในป่าตอนกลางคืน ทำแบบนี้อยู่สองวันแต่ทนหิวไม่ไหว
ก็ต้องขึ้นมาแล้วก็โดนตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ก็คือเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่นายเฟรนเซฟเนอร์อยู่ที่เช่าอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
บ้านโป่งประทุนตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
คือนายเฟรนเซฟเนอร์อยู่บ้านหลังนี้กับภรรยาชาวไทยมีลูกชายอายุสิบเดือน
ก็เช่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันทำไก่ย่างขายด้วยกัน
แต่วันนี้บ้านปิดเงียบค่ะแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าภรรยาชาวไทยไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราไปบ้านแม่ของภรรยาชาวไทยอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังนี้ที่เขาเช่ากันอยู่นะ
พอไปถึงก็ไม่มีใครอยู่บ้าน ทีมข่าวก็เดินสำรวจรอบรอบนะคะ
ไปเจอบ้านหลังหนึ่งก็เลยไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในบ้านนะคะ
ชื่อว่านางจรุนคมคายปรากฏว่าอ้าวเป็นยายทวดของภรรยาของนายเฟรนเซฟเนอร์ ครับ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ นางจรุนบอกว่ารู้จักกับหนุ่มเยอรมันคนนี้เป็นอย่างดีนะ
เขานิสัยดีน่ารักคุยเก่งมีของติดไม้ติดมือมาให้กินตลอด
วันไหนไปขายไก่ย่างก็จะเอาหลานชายวัยสิบเดือนมาฝากให้เลี้ยง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจมากไม่คิดเลยว่าหนุ่มเยอรมันคนนี้จะมีคดีติดตัวเยอะขนาดนี้
วันที่ตำรวจมาจับ ลงไปในคลองหน้าบ้านนี่แหละก็ชี้คลองให้ดูเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาย้ำด้วยนะว่าใครมาถามอย่าบอกนะว่าอยู่ที่นี่
เคยย้ำกับยายใช่ใครมาถามอย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้
ยายบอกก็เห็นกับตาว่าไปซ่อนตัวอยู่ในคลองตกดึกก็ขึ้นมาเนื้อตัวเปียกไปหมด
คุณยายบอกคุณยายเห็นยายทวดเห็น
อยู่นี่เขาก็ดีเนี่ยนิสัยเขาดีสองวันเนี่ยอยู่ที่บ้านมั่ง
ก็อยู่อีกบ้าน แม่มันแม่ยายมันอะตัวเปียกหมดเลยนะ
เสื้อผ้ายังบอกอะไรคุณทำยังไงวะเขาก็ว่าหลานนั่นแหละเขาเป็นหลานอะ
ยายบอกก็ทำอย่างดีดีซะหนาวบอกหนาวแล้วนั้นมาก็ดีมาเรื่อยเรื่อย
อันนี้ยังไม่เห็นหน้าหลานเลยเนี่ย ส่วนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะ
ผู้ใหญ่อสัมพินพงศ์โรจนบุรานนท์
ก็บอกว่ารู้จักกับหนุ่มเยอรมันคนนี้มาเป็นปีนะคะ
เห็นเกือบจะทุกวันเพราะว่ามาขายไก่ย่างอยู่หน้าบ้านบ้าง
ในตลาดบ้างใครใครก็รู้จักอะค่ะก็เห็นว่าขยันทำมาหากิน
คิดเลยว่าจะมีหมายจับจากต่างประเทศแบบนี้นะคะ
ส่วนบึงที่ฝรั่งคนนี้ลงไปซ่อนไม่ใช่บึงเป็นคลองนะคะ
คลองลำตะคองก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ก็คงจะหลบซ่อนตัวแหละแล้วก็ทนแรงกดดันไม่ไหว

เคยเห็นมาประมาณแปดเก้าเดือนแล้วตั้งแต่แฟนเขายังเพิ่งท้องใหม่
เขาก็ช่วยแฟนเขาปิ้งไก่ขายอยู่ตรงข้างหน้าหมู่บ้านนะครับ
ตอนหลังมาเนี่ยรู้สึกเขาจะย้ายไปขายตรงหน้าโรงทอ

ระหว่างที่ขายตรงนู้นกับที่เก่า

เคยคุยเคยทักกันก็เป็นคนนิสัยดีนะ
เพราะผมก็เจอเขาเรื่อยตอนช่วยเมียขายไก่ย่าง
ส่วนภรรยาชาวไทยกับลูกชายวัยสิบเดือน
ญาติบอกว่ามากรุงเทพค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าพักอยู่ที่ไหน ครับ
ส่วนเฟซบุ๊กของภรรยาสาวชาวไทยคนนี้ก็ปิดบัญชีใช้งานไปแล้ว
เมื่อวานยังเพิ่งโพสต์เฟสอยู่ ใช่

ต่อไม่ได้ สามีของเขาไม่ได้มีโทษหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น
ค่ะ ว่ากันไปเกินเหตุแต่ความจริงมันเป็นข้อหาที่ตำรวจตมเขาแถลงมา
ใช่ค่ะแล้วก็ฝรั่งคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ทำทีไปสปลาวใช่ไหมผ่านทางตมอย่างถูกต้อง
เพื่อให้เห็นว่าออกนอกประเทศไทยไปแล้วแต่ขากลับเข้ามาเนี่ยนั่งเรือ
แต่ตอนนั้นหมายจับจากตำรวจสากลอินเตอร์โพลยังมาไม่ถึงไทยค่ะ
พอเริ่มเป็นข่าวก็ทำทีออกด่านตมนครพนมไปก่อน
เพื่อให้ตำรวจเออออกจากเมืองไทยไปแล้ว

ใช่ค่ะแต่แอบนั่งเรือกลับเข้ามาแล้วก็มาได้ภรรยาคนไทย

มีรายการทีวงทีวีพยายามจะติดต่อ

ไม่ยอมออกเลยบอกไม่เอาไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากดังนี่ไง เพราะเดี๋ยวมันจะโป๊แตก ก็อย่างที่บอกขอบคุณชาวเน็ตค่ะทำให้จับคนร้ายได้นะคะ ครับ ที่สุดแล้วก็ถูกจับจนได้นะครับ